อย่างเช่นที่จังหวัดสุรินทร์ที่สุรินทร์เขามีการแข่งขันประเภทหนึ่ง

สนุกมากแล้วที่สำคัญนะก่อนที่จะไปดูการแข่งขันนี้
ต้องไปฟังเพลงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าจะรู้ว่าเธอลื่นอย่างกับปลาไหล

พอแล้วแค่เพลงเดียวก็ลิขสิทธิ์เนี่ยจ่ายไม่พอแล้ว

ทำไมอะ ฟังเพลงนี้เสร็จปั๊บต้องไปจับปลาไหลที่นี่ครับ โอ้โห งานนี้ครับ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

ให้กับผู้ที่เข้าแข่งขันได้ดูกัน

เขาแบ่งออกเป็นทั้งประเภทชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยว
รวมไปถึงประเภทคู่ก็มีเหมือนกัน
ส่วนที่เห็นอยู่นี่กองเชียร์ อืม
บรรดากองเชียร์ก็พร้อมอยู่แล้วจากนั้นก็ปล่อยเลย
โอ้โหปล่อยทีมผู้เข้าแข่งขันลงไปจับปลาไหล
ปล่อยท่าเดียวกับปลาไหลตะกี้เลยนะคะ
ไปจับกันมาแล้วเนี่ยจับมาได้ไม่ใช่ง่ายนะ
อย่างที่รู้กันดีปลาไหลมันลื่นอะเนาะ
ก็ต้องใส่ลงไปในนี้ก็คืออีจู้
อีจู้ก็คือที่ใส่ปลานั่นแหละไอ้อีจู้เนี่ยส่วนใหญ่จะรัดเอาไว้ตรงเอวเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมเออแต่ด้วยความที่ว่า จับปลาไหลในนาอย่างนี้ก็อย่างนี้เลย
ใช่แล้วล่ะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันแข่งขันกันแล้วมันทุลักทุเล
เพื่อความง่ายเอาอีจู้ไว้ข้างนอกดีกว่า
แล้วดันปลาไหลขึ้นมาแล้วค่อย ถั่วตัว แล้วก็สอดปลาไหลลงไป
พอหลังจากการแข่งขันปลาไหลของบรรดาชาวบ้านคนไทยในพื้นที่แล้ว

ปลาไหลชิงช้ำโลกครับ ผู้เข้าแข่งขันจากนานาชาติ
เรียกได้ว่าฝรั่งบางค่ามากันครบ

เดี๋ยวไปดูว่าฝรั่งกับพิธีกรในงานเขา คุยกันรู้เรื่องไหมฮะ ค่ะ ปรากฏไม่รู้เรื่องค่ะ อะเอียงนะ ปรากฏไม่รู้ เรื่องค่ะ อ๋อ รู้เรื่อง ไม่รู้ เขาคุยอะไรกัน ก็

จับมือแปลว่าเข้าใจ

เพราะฉะนั้นในเมื่อคุยกันรู้เรื่องแล้วด้วยภาษามือ

เอาล่ะผู้เข้าแข่งขันจากต่างประเทศ

ต้องปล่อยลงสู่สนามการแข่งขันครับ

มีทั้งคนที่จับได้แล้วไม่ได้ไอ้คู่นี้ไม่ได้สักตัวเลย Where where where is ปลาไหล Zero ศูนย์ ส่วนน้องคนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห สี่ห้าตัวได้มั้งน่ะ

ส่วนนี้ก็ยังจับได้
เล่นเอาฝรั่งผู้ชายสองคนนั้นที่คู่กัน

นี่เด็กเด็กนะ โอ้โห คุณดู
ตายแล้ว สามสี่ ตัว สาม

หือ

ปลาไหลน่ะ ปลาไหลเจ้าอยู่ใส่

ก็อาจจะไม่ถนัดในการจับ ปลาไหลห่วย
ให้ดูเป็นสีสันนะครับเพราะว่างานแบบนี้เนี่ย

ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของคนไทย
อธิบายกติกายังไงนะ
ไม่ได้อะไม่ได้สำเนียงคุณ
คุณกับผมควรไปที่เดียวกัน

คือสีสันพวกนี้ในงานต่างในต่างจังหวัด
เขาทำแบบนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาประทับใจ
แล้วนักท่องเที่ยวก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน
ในเมืองไทยในแต่ละท้องถิ่นด้วยว่า
เป็นมายังไงเขาจับปลากันด้วยมือเปล่าแบบนี้

ฝรั่งที่เป็นผู้ชายจับไม่ได้เลยอะ